ไปดูอีกหนึ่งครอบครัวแล้วกันอันนี้เรียกครอบครัวได้เต็มปากแล้วนะคะ
พาเพื่อนเขาบอกอันนี้เป็นทริปฮานีมูล

ก็แต่งงานไปตั้งแต่ปลายปีแล้วเป็นยังไง
ครั้งต่อไปก็ต้องไปฮานีมูลกันสิคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ได้เก็บภาพมาให้แฟนได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ
บ่าวสาวป้ายแดงค่ะมีเพื่อนซีตามไปด้วยนะ
จะใครที่ไหนก็คู่เลิฟค่ะ
มาคิม เอ็ม เค โดยสมาชิกทั้งหมด สี่ คนนะคะ
ผัดกันแชร์ภาพพร้อมใจกัน

งานนี้นะคะภาพความหวานอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
เพราะแต่ละคนค่ะทำหน้าที่เป็นช่างภาพจำเป็น
แถมยังต้องสู้กับอากาศหนาวระดับติดลบด้วยนะคะ
ฟินก็เลยไม่ค่อยมีให้เห็นคุณผู้ชมค่ะ
มัวแต่หนาวกันอยู่นะตอนนี้เอ้ย
แม้แต่หยิบกล้องมานี่ก็แหมมือสั่นกันไปเลย
ป๊อกกับมากกี้เนี่ยเขาเรียกว่าฮานีมูล